มาดูคดีดังค่ะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
วันนี้สารชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาคดีนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีกรณีนางสาวโมนา
ที่เป็นอดีตผู้เข้าประกวดนางงามได้ไปว่าจ้างน้องน้ำอายุสิบหกปีให้มาทำงานบ้าน
แต่ว่านางสาวโมนาคนนี้มีพฤติกรรมโมโหร้ายอารมณ์รุนแรง
ทำร้ายร่างกายน้องน้ำโอ้โหสารพัดวิธีใช้กระป๋องสเปรย์ฟาดหัว
ขวดพลาสติกตีตามแขนตามขาตามตัวเอาที่หนีบผมร้อนนาบตามตัว
จนสุดท้ายน้องน้ำมาเสียชีวิตสิบสองเมษายนปีสองพันห้าร้อย
แล้วหลังจากนั้นนางสาวโมนาได้ร่วมกับเพื่อนที่เป็นสาวธอมคนสนิทที่ชื่อว่าเมาส์
แล้วก็พี่ชายนำศพของน้องน้ำไปฝังเอาไว้ที่บ้านแม่ที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นแหละ
ตอนนั้นแม่ของน้องน้ำเขาก็ตามหาลูกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะจนตำรวจไปขุดเจอแล้วก็อาจเจอศพตรวจสอบเอาศพน้องน้ำแน่
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาตอนแรกนางสาวโมนายโยนความผิดไปให้นางสาวเมาส์ที่เป็นสาวธอมคนสนิท
บอกว่าเมาส์เป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากพยานหลักฐานทั้งหมดวันนี้
สารชั้นต้นอ่านคำพิพากษาแล้วนะคะ นางสาวกฤษณาสุวรรณพิทักษ์หรือโมนา
ผู้เข้าประกวดนางงามก็ไปที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ฟังคำพิพากษาคดีทำร้ายร่างกาย
นางสาวจริยาศรีศักดิ์หรือน้องน้ำอายุสิบหกปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปฝังดินอำพลางคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พนักงานฝ่ายคดีอายาแปดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวโมนา
รวมถึงเมาส์เพื่อนธอมคนสนิทนะคะที่ชื่อว่านางสาวปรารถนาท้วมทรัพย์
รวมถึงพี่ชายที่ชื่อว่านายปราโมทสุวรรณพิทักษ์
มีจำเลย๓คนนะคะจำเลยที่๑๓
ฐานร่วมกันช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษทางอาญาหรือรับโทษน้อยลง
จำเลยที่หนึ่ง นางสาวโมนาเนี่ยข้อหานักอยู่คนเดียวคือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนอีกสองคนก็คือช่วยเหลือ
คดีนี้ย้อนกลับไปอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นคดีดังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนั้น
น่ะนะคะ นางสาวโมนาพาน้องน้ำมาทำงานที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรี
แต่นางสาวโมนาโมโหร้ายอารมณ์ร้ายทุบตีน้องน้ำเป็นประจำ
เมษายนนางสาวโมนาใช้กระป๋องสเปรย์ปรับอากาศตีหัวน้องน้ำตีไปหลายครั้ง
ใช้กระบอกพลาสติกแข็งๆอะค่ะตีที่แขนตีที่ขา ใช้ที่หนีบผมที่ร้อนๆเนี่ยค่ะจี้ไปตามตัวน้องน้ำจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ส่งตัวไปที่บ้านพักย่านประชาชื่นกรุงเทพแต่สุดท้ายน้องน้ำเสียชีวิต สิบสอง เมษายนปีเดียวกัน
ต่อมานะคะนางสาวโมนาได้ร่วมกับพี่ชายคือนายปราโมทและนางสาวปรารถนาหรือว่าเมาส์สาวธอมคนสนิท
นำศพน้องน้ำเนี่ยใส่ท้ายรถไปที่บ้านแม่นางโดโรทิมพิทักษ์
ที่ตำบลหนองสโนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ฝังร่างน้องน้ำเอาไว้อะค่ะ
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นตาลนอกรั้วบ้าน
นางสาวโมนากับนางสาวปรารถนาตอนแรกเนี่ยให้การปฏิเสธนะคะ
ส่วนพี่ชายนายปราโมทกลับคำให้การก่อนเริ่มสื่อพยาน
ระหว่างพิจารณาคดีทั้งสามคนได้รับการประกันตัว
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานเห็นว่าโจทย์มีพยานคือ
ลูกสาวของนางสาวโมนาค่ะลูกสาวของจำเลยที่หนึ่งอะ
เขาเห็นลูกสาวเป็นพยานนะ ลูกสาวแท้ของนางสาวโมนา ลูกสาวแท้
เป็นพยานเห็นว่าอ๋อก็แม่เนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริง
เป็นคนทุบตีน้องน้ำจริงจริงอืมสารท่านเลยบอกว่าอ้าวก็เนี่ย
ลูกสาวก็คงไม่ให้การที่แบบทำให้แม่ตัวเองจะต้องถูกลงโทษมั้ง
อืมก็ต้องให้การตรงไปตรงมาสิก็เป็นพยานที่ฟังได้อะค่ะ
น่าเชื่อถือแล้วก็ในชั้นสอบสวนเนี่ยค่ะจำเลยที่สอง
นางสาวเมาส์เนี่ยนางสาวปรารถนาที่เป็นสาวธอมเพื่อนสนิท
ก็ให้การตรงกันถึงห้าครั้ง ว่านางสาวโมนาทุบตีน้องน้ำจริง
นางสาวโมนาอ้างว่าน้องน้ำดื้อใช้อะไรก็ไม่ทำ
นางสาวโมนาเป็นคนโมโหร้ายด้วยส่วนการใช้กระป๋องสเปรย์ที่มีน้ำยาที่มีน้ำหนักเนี่ยค่ะ
ไปตีหัวใช้กระบอกพลาสติกแข็งไปตีไปฟาดใช้ที่หนีบผมร้อนร้อน
ไปจี้เนี่ยสารท่านมองว่านี่คือพฤติการที่เล็งเห็นผลว่าจะถึงแก่ความตายได้นะคะ
นางสาวเมาส์เนี่ยหลังจากถูกโมนาซัดทอดมาเขาก็ต้องสารภาพความจริงเหมือนกัน
ใช่เพราะเขาโดนโดนนางสาวโมนา กล่าวโทษไปไงว่าเขาไม่ได้ทำเมาส์ทำ
เมาส์ก็ต้องบอกว่าความจริงมันคืออะไรอะไม่งั้นเมาส์ก็โดนอะ
แล้วเมาส์ก็บอกว่าตัวเองก็โดนตัวเองก็เคยถูกทำร้ายร่างกายด้วยความรุนแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้นางสาวโมนาก็เลยมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
สารท่านพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตไม่ลดโทษนะคะ
แล้วก็สั่งชดเชยให้กับแม่ของน้องน้ำผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี อืม ส่วนจำเลยที่สองสาวธอมคนสนิทอะนะคะ
นางสาวเมาส์เนี่ยนะคะรวมถึงจำเลยที่สามที่เป็นพี่ชายของนางสาวโมนาเนี่ยค่ะ
ก็มีความผิดตามฟ้องนะคะแต่ว่าโทษจะเบาหน่อยจำคุกคนละสองปี
แต่ว่าจำเลยที่สองให้การเป็นประโยชน์ค่ะครับจำเลยที่สองที่เป็นเพื่อนธอมคนสนิทเนี่ย
ให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีสี่เดือน อืม
ส่วนจำเลยที่สามนายปราโมทที่เป็นพี่ชายเนี่ยนะคะ
รับสารภาพก่อนสืบพยานเลยลดโทษกึ่งหนึ่งเลยคือลดครึ่งหนึ่งเลย
เหลือโทษจำคุกแค่หนึ่งปีครับแต่ว่าแม้จำเลยจะรับสารภาพ
และเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยประกอบคุณงามความดี
แต่พฤติการมันร้ายแรงอะค่ะครับความเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เคยเป็นคนดีอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นเหตุให้รอการลงโทษ
สารไม่รอการลงโทษนะคะจำคุกเลยนะคะ
ไม่ให้รอลงอาญาอะไรเลยนะ ใช่ค่ะเขาก็อ้างว่าเออ
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยทำคุณงามความดีอืม
จะเป็นเหตุให้รอลงอาญาได้อะไรอย่างนี้
แต่สารท่านมองว่าพฤติการมันร้ายแรงเกินไป
แต่อันนี้ชั้นต้นใช่ไหม ชั้นต้นค่ะใช่ค่ะ
สู้ต่อชั้นอุทธรณ์ถ้าจะสู้นะครับ
ขณะที่นางจันทิราศรีศักดิ์แม่ของน้องน้ำนะครับ
กล่าวภายหลังฟังคำพิพากษาของศาล
บอกว่ารู้สึกพอใจเป็นอย่างมากที่สามารถนำคนผิดมาลงโทษได้
สิ่งที่เธอร้องขอความเป็นธรรมมาตลอด วันนี้น้องน้ำได้รับความยุติธรรมแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้คนที่ทำกับน้องน้ำ ยังไม่ได้รู้สึกสำนึกกับสิ่งที่ทำลงไป
ดูจากสีหน้าแววตากิริยาอาการที่มาสารวันนี้ อืม
แต่เธอก็อโหสิกรรมให้เพื่อให้ดวงวิญญาณของลูกไปสู่สุขติ
โดยหลังจากนี้จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องน้ำอีกรอบ

ได้รับแล้วค่ะ ไม่ค่ะ
ยิ้มยังแม่ยังบอกว่าหัวใจทำด้วยอะไร
ไม่มีความสำนึกอะไรเลย
แต่ว่าความเป็นแม่แม่ไม่เคยให้อภัย
คือให้อโหสิกรรมเพื่อน้องจะได้ไปผุดไปเกิด

แม่ขอขอสิให้น้องกับแม่
หลังจากนี้คุณแม่วางแผนยังไงบ้าง

แม่จะทำบุญให้น้องอีกรอบนึง
น้องจะได้ไปสู่พบภูมิที่ดี
เพราะว่าชาตินี้กลับมาเจอคนที่ใจร้ายใจดำกับน้อง
คือตอนที่ไปเจอศพเนี่ยเหลือแต่กระดูกอะ

ขั้นต้องต้องชนะสูตร

ใช่น้องน้ำที่หายไปหรือเปล่านะครับ

หลังจากที่สารได้พิพากษาแล้วได้ยื่นคำร้อง
พร้อมกับหลักทรัพย์ขอประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะครับ
ซึ่งนางสาวโมนาจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินหกแสนบาท
แต่สารเห็นว่าควรส่งคำร้องให้กับสารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณา
และมีคำสั่งว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่

ให้ประกันตัวระหว่างสู้คดีชั้นอุทธรณ์หรือไม่
เจ้าหน้าที่รัชธรรมก็ควบคุมตัวไปนะครับ
คาดว่าสารอุทธรณ์จะใช้เวลาพิจารณา
ประมาณห้าถึงเจ็ดวันนะครับถ้าไม่ให้ประกันตัวก็ยาวแล้วทีนี้ ใช่
ส่วนจำเลยอีกสองคนสารอาญามีคำสั่งให้ประกันตัวนะครับ
ในระหว่างการอุทธรณคดีโดยตีราคาหลักทรัพย์ค้ำประกันเป็นเงินคนละสองแสนบาท
ซึ่งคดีนี้นะคะแม่ของน้องน้ำนางจันทิราเนี่ยนะคะร้องขอความช่วยเหลือ
จากคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ให้ช่วยตามหาตัวน้องน้ำช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
หลังเข้ามาทำงานบ้านที่ย่านประชาชื่นแล้วหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มีเบาะแสว่าน้องน้ำถูกฆาตกรรมเอาศพไปฝังในจังหวัดเพชรบุรี
เดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจอโครงกระดูกเจอเสื้อผ้า
แล้วแม่ก็ยืนยันว่ามันเป็นของน้องน้ำแน่
ตำรวจกองปราบก็จับกลุ่มนางสาวโมนาที่บ้านในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ชั้นจับกลุ่มรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายน้องน้ำจนเสียชีวิตจริง
เอาศพไปฝังดินที่บ้านแม่ของตัวเองในจังหวัดเพชรบุรีเพราะว่ากลัวความผิดนะคะ
แม่น้องน้ำบอกตอนนั้นก็พยายามถามหาลูกสาว ใช่หาไม่เจอ
โมนาก็บ่ายเบียงตลอดใช่ไหมไม่ได้เจอเจอลูกสาวเลยห้าปี ใช่ค่ะ
เจออีกทีก็โอ้โห เป็นโครงกระดูกถูกฝังไปแล้วอะค่ะ